เขาสันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวัน
ใช่ถ้าเกิดอืดแล้วเนี่ยมันจะต้องหลายวันแล้วล่ะ
หลายวันแล้วเชื่อว่าสามวันแล้ว
วันนั่นหมายถึงพบศพเมื่อวันศุกร์
อาจจะเสียชีวิตสักวันอังคารหรือพุธ

เรียกก็แล้วถามอะไรก็แล้วเขาไม่ตอบ

จำผิดคนหรือเปล่าแต่ไม่ใช่แค่คนเดียวที่เห็น

โอ้โหคุณผู้ชมฮะเมื่อวานนี้ยี่สิบเก้ากันยายนตำรวจสภบางคนที
ไปตรวจสอบเหตุที่มีคนพบศพชายจมน้ำเสียชีวิตบริเวณสุสานอาสนวิหารพระแม่บังเกิด
อำเภอบางคนทีที่สมุทรสงครามครับ
เป็นศพของนายสมชายเหล่าทองอยู่อายุเจ็ดสิบปี
นอนคว่ำหน้าขึ้นอืดไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขายาวสีดำครับ
ลอยมาติดตรงเนี้ยกอผักตบเนี่ย
ตามลำตัวของนายสมชัยไม่มีบาดแผลครับ
ว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณสามวัน
เพื่อนบ้านคนหนึ่งชื่อคุณอนุมัติ
เล่าให้ฟังว่าก่อนจะมาพบศพเนี่ยนะ
นายสมชัยหายตัวไปตั้งแต่วันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน
แต่เช้าวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนคือวันพฤหัสบดี
เขาเนี่ยก็คือคุณอนุมัติแล้วก็ชาวบ้านหลายคน
เห็นผู้ตายก็คือนายสมชัยยืนอยู่หน้าบ้าน

ตอนนั้นนายอนุมัติเองที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยก็ทักไปแล้วนะ
เอาโรงมาเปิดแบบนี้ขนลุกเลย
ก็ทักไปแล้วตอนนั้นที่เห็นยืนอยู่หน้าบ้านก็ทักคุณสมชัยไปแล้ว

แต่ตนเองก็ไม่ได้คิดอะไรนะกระทั่งในวันรุ่งขึ้น
ในวันรุ่งขึ้นก็คือวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนเมื่อวานนี้
ถึงมารู้ข่าวว่าอ้าวนายสมชัยเสียชีวิตไปแล้ว

เออ เอาแล้วที่เห็นวันก่อนอะใครอะ เออ
ใส่ชุดนี้เดินถือซองบุหรี่แดงอัน
แล้วเดินมองตรงเข้ามาในบ้าน
ก็คือว่าพอเราเจอตอนเช้าเสร็จ
แล้วพออีกพักหนึ่งก็มาเจอเป็นศพ

แต่ที่เจอเป็นศพก็คือเมื่อเช้านี้
แต่ว่าที่เขาบอกลุงคนที่เขาตกปลา
แล้วไอ้ที่ผมเห็นเมื่อเช้านี่มันคืออะไร
เจ้าหน้าที่คาดว่านายสมชัยผู้เสียชีวิตน่าจะ ตกน้ำแล้วก็เสียชีวิตครับ

แล้วก็ชอบตกปลาวันเกิดเหตุก็มีคนเห็นนะมีคนเห็นนายสมชัยเนี่ยเมาแล้วก็หายตัวไป
ส่วนชาวบ้านก็เชื่อว่าไอ้ที่เห็นวันนั้นน่ะ น่าจะมาปรากฏตัวให้เห็น
เพราะว่าตัวผู้เสียชีวิตอยากกลับบ้าน ส่วนบาง
สองนี่เหรอ อ่าจะเอาไปเสี่ยงโชคในงวดวันพรุ่งนี้ครับหนึ่งตุลาคมครับ อืม